ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ข้อมูลออกมานะคะ
คนที่สังกัดประกันสังคมยังต้องกังวลหรือตั้งคำถามอะไรของสิทธิ์ตัวเองอีกไหมคะในช่วงโควิด
ผมว่าไม่มีคำถามแล้วครับถ้ากฎกระทรวงออกมาตามที่เป็นข่าวตามมติคอรมอนะฮะ
ก็คือมันแจกแจงชัดเจนว่าไม่ว่าจะเป็นกระทบจากเศรษฐกิจหรือกระทบจากโควิด
ซึ่งนิยงนิยามอะไรทางกฎหมายเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะคือก็จะได้รับการเยียวยาทั้งสองกลุ่มถูกไหมคะ ครับผม

แล้วก็จะได้รับการเยียวยาที่ เพิ่มขึ้นจากสิทธิ์เดิมด้วย

แล้วก็จะอยู่ในระยะเวลาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะสิทธิ์ต่างๆเอาเอาเอาโควิดก่อนดีกว่าเป็นตัวหลัก
ก็คือเก้าสิบวันเท่ากับอันนี้พูดง่ายคือสามเดือนถูกไหมคะ

ทีนี้เรียนถามคุณมณัฐแบบนี้ค่ะว่าจากสิทธิ์ที่ได้ในกรณีที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ไม่ว่าจะรัฐสั่งหยุดหรือว่าต้องหยุดเองเพราะว่ามันกระทบเนี่ยนะคะ
กองทุนว่างงานมีอยู่หนึ่งจุดหนึ่งแสนหกหมื่นล้าน
โควิดเนี่ยนะครับก็จะได้รับกองทุนว่างงานนะหกสิบสองเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่พอแน่นอนครับ
อันนี้ยังไม่รวมในกรณีกระทบจากเศรษฐกิจโดยรวมด้วยใช่ไหมคะ
ในการเลิกจ้างเนี่ยครับมันไม่พอแน่นอนครับ

เรียนเข้าใจถูกไหมว่าตอนนี้คนที่ได้สิทธิ์
คือถ้าแบ่งเป็นใหญ่เดี๋ยวฉันก็อ่านตามข่าวนะคะ
แบ่งเป็นใหญ่คือหนึ่งรับผลกระทบจากเศรษฐกิจ

ถูกต้อง ที่คุณที่คุณมนัสบอกว่าไม่พอเนี่ยค่ะไม่พอคือเฉพาะของโควิด
ก็ไม่พอแล้วหรือหมายถึงทั้งสองกลุ่มคือทั้งโควิดและเศรษฐกิจรวมกันแล้วจะไม่พอคะ ทั้งเฉพาะโควิดก็ไม่พอแล้วครับ

ว่ากองทุนปัจจุบันเนี่ยนะว่างงานเราจ่ายคนที่ลาออกนะฮะยังไม่
ตรงนี้นะครับปกติจ่ายอยู่แล้วถูกไหมฮะนะครับ
มีหนึ่งหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่าคนที่จ่ายตอนเนี้ยนะฮะ
พอโควิดเข้ามาเราไม่ขยายอัตรานะครับการจ่ายเนี่ยนะเป็น
เปอร์เซ็นต์นะ พอสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยพอกฎกระทรวงออกมาว่าสถานประกอบการไหน
ที่มีการปิดชั่วคราวผลกระทบจากโควิด
เงินตรงนี้ไหลออกเนี่ยไม่ไม่พออยู่แล้ว
จุดหกหมื่นล้านเนี่ยนะครับไม่พอฮะ
ดังนั้นทางทางผมเนี่ยพยายามเสนอเต็มที่นะฮะในองค์กรต่าง
เราบอกว่าสิ่งที่รัฐบาลช่วยอยู่ตอนนี้
น่าจะผลักเข้าไปอยู่ในกระบอกของกระทรวงการคลัง

แต่อันนี้หมายถึงหมายถึงมาตราสามสิบสามใช่ไหมคะ

ถูกต้องที่ตกหล่นนะฮะตกหล่นจากที่มติครมเนี่ย
บอกว่าหนึ่งถ้ารัฐสั่งปิดถูกไหมฮะ
ก็คือมีผลกระทบในเรื่องของติดเชื้อ
เดือนขยายมาอีกสามเดือนเป็นหกเดือนเนี่ย
กฎกระทรวงเราจะแก้เพิ่มเติมก็มติครมสามครั้งแล้วนะ กฎกระทรวงฉบับเนี้ย อ่า คุณ คุณมนัส
หมายถึงว่าในกลุ่มของคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
อันนี้ควรจะไปอยู่ในส่วนของเราไม่ทิ้งกันเหรอคะ ถูกต้องที่หลุดหลุดจาก
ห้าพัน บาทนะอย่าลืมว่าผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบตอนเนี้ย
ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท สูงสุดอยู่ที่หมื่นห้าถูกไหมฮะ
ตอนนี้คนที่ส่งเงินต่ำกว่า แปดพัน เนี่ยประมาณ สองแสน คน ค่ะ
อย่างเช่นที่รัฐบาลสั่งปิดไปเนี่ย อย่างร้านค้านวดแผนไทย ค่ะ
ตัดผมเสริมสวยพวกเนี้ยนะ พวกนี้ก็จะต่ำกว่า นะครับ
จะต่ำกว่าแปดพันมีอยู่ประมาณสองแสนคน ถ้าสองแสนคนถ้าคำนวณ
นะคูณด้วยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็อยู่สี่สี่พันกว่าบาทถูกไหมฮะ ค่ะ
สามพันกว่าบาทมันก็ทำให้การเหลื่อมล้ำในทางสังคม
โดยการมาตรการเยียวยาของรัฐบาลไงห้าพันบาท อ๋ออ๋อเดี๋ยว
คือคุณมณัฐกำลังจะบอกว่ากลุ่มคนที่เมื่อคิดคิดตัวเลขยุ่งมาแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วได้ต่ำกว่า ห้าพัน ความหมายคืออย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือ แล้วได้ต่ำกว่า ห้าพัน เนี่ยควรจะไปใช้เราไม่ทิ้งกันเพื่อให้ไม่เหลื่อมล้ำถูกต้อง
ถูกต้องครับ อ่าเพราะถ้าเขาใช้สิทธิ์นี้เขาจะได้น้อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่าผมเสนอนายกนะฮะเสนอรัฐมนตรีหม่อมเต่าเนี่ย
นะครับสองสองทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีเลยนะ เสนอหนึ่งประเด็นแรกเนี่ย ค่ะ
นะครับผู้ประกันตนมาตราสามสามที่ส่งเงินเดือนต่ำกว่า แปดพัน ค่าจ้างเนี่ย
มันคำนวณแล้วไม่ถึงห้าพันบาท มันจะปัดเข้าไปเราไปทิ้งกัน ค่ะ
ห้าพันบาท ประเด็นที่สองก็คือคนที่รับบำนานชราภาพ ค่ะ
ครับที่มีผลตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมา สองพัน บาท สามพัน สี่พัน เนี่ย
พวกนี้ก็จะประกอบอาชีพอิสระเช่นเสริมสวยตัดผมขายข้าวแกง ค่ะ
ตลาดนัดพวกนี้มีเยอะแยะไปหมด รัฐบาลมาตัดสิทธิ์ก็ทราบว่า
ถ้ารับบำนานแล้วก็ไม่ได้ พวกนี้ต่ำกว่า ห้าพัน กระทบโควิด
มันน่าจะปัดเข้าไปอยู่ในส่วนของห้าพันบาทของเราไปทิ้งกัน อืม
แล้วได้คำตอบมาว่าไงคะ ส่วนที่สามนะฮะก็คือโรงแรม
การท่องเที่ยวนะครับกลุ่มเนี้ยที่ตกหล่นมาเนี่ย
เข้าไปในกระบอกของรัฐบาลก็ห้าพันบาทนะ
กลุ่มที่สี่เราเสนอไปก็คือสถานประกอบการที่มีเอาซอสนะครับ
พวกแรงงานพวกเนี้ย เหมาค่าแรงพวกเนี้ยน่าจะปรับเข้าไปอยู่ในห้าพันบาท
เพราะว่าแบรนด์ต่างเนี่ยตอนนี้เขาจ่ายแล้ว
หยุดชั่วคราวเขาจ่ายมาตราเจ็ดสิบห้าคือเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะค่ะ
ครับอันนี้คือคือเราเสนอไปอย่างนั้นแล้ว ซึ่งได้รับคำตอบว่าไงคะ
แล้วก็ตอบมติคอลโมมาว่าลูกสถานประกอบการที่หยุดงานชั่วคราว
ที่มีการผลกระทบกับโควิดเนี่ยนะ นะครับจะเขาอยู่ในมาตรา นะครับ
ว่างงานทั้งหมดเลย หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันเลยเกิดคำถามว่า
สถานประกอบการใหญ่ๆที่เขาใช้มาตรา เจ็ดสิบห้า จ่าย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับ
ลูกจ้างเขารับเงินเดือนเนี่ยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่บ้านเฉยๆเนี่ย
นะครับโดยไม่มีมิกซิมัมในการจำกัดเลยตามเงินเดือนปัจจุบันเนี่ย
เขาได้เยอะกว่าถูกไหมฮะ ก็เลยเป็นลูกจ้างเกิดสองกลุ่มแล้วตอนเนี้ย อืมค่ะ
ผู้ประกันตนนะ อันนี้คือปัญหาครับ อ่าใช่คือคือจริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ
คือในในระบบจริงมันน่าจะบริหารง่ายถูกไหมคะแต่ทีนี้พอสถานการณ์มาแบบนี้
ขึ้นอยู่กับการนิยามแล้วก็พอมันคิดออกมาเป็นบรรทัศน์สุดท้ายว่ามันได้เท่าไหร่เนี่ย
คือก็ก็ตั้งคำถามได้แล้วยังไม่รวมกรณีที่ว่าถ้าคุณนิยามตามวิกฤตโควิดเสร็จแล้วเนี่ยครับผม
เงินพอหรือเปล่าด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ ครับผมเจอผมผมดูแลคำนิยามของกฎกระทรวงฉบับนี้นะ
ผมดูแล้วฮะยังไม่ประกาศผมรู้แล้ว
กฎกระทรวงว่าสถานประกอบการไหนก็แล้วแต่ถ้ามีผลกระทบกับ
โควิดเนี่ยปิดกิจการชั่วคราวเนี่ย เหตุสุดวิสัย
ต้องมารับเงินประกันสังคมว่างงาน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่บริษัทกอไก่เนี่ย ค่ะ
เขาผลิตยานยนต์นะชิ้นส่วนเนี่ย อ่าเขาอาจจะจ่ายลูกจ้างเขาแล้วล่ะ
หนึ่งนะครับพรบคุ้มครองแรงงานเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เนื่องจากไม่มีออเดอร์ไม่ใช่เหตุสุดวิสัย
ถูกไหมฮะเขาจ่ายไปแล้วตอนนี้ตั้งแต่หนึ่งมีนา ค่ะ
ว่าจากเดิมเนี่ยนะคะที่เขาจ่ายของเขาเอง
ลูกจ้างเขาเองเจ็ดสิบห้าเนี่ยพอพอมีประกาศนิยามนี้เนี่ยมันถูกใช้อีกแบบได้เพื่อให้ลูกจ้างเนี่ยมารับจากประกันสังคมแทนเขาเหรอคะ
ใช่ครับ แล้ว เคย ก็เลยเกิดปัญหาว่าหมื่นห้าเนี่ย ถ้าเป็นโควิดเนี่ยได้เก้าพันสามนะ ถ้าเป็นมาตราเจ็ดสิบห้าได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ อ๋อโอ้ย อีลุงตุงนางมากอืม
บาทถูกไหมฮะมันมากกว่า สองพัน กว่าบาทอย่างเงี้ย เออตัวนี้คนมันนายจ้างดีกับทะลักเข้ามา อ่าเหตุสุดวิสัยหมดเข้าประกันสังคมเงินก็ไม่พอดีครับมันจะไหลออก